เมื่อวานนี้ไปงานแถลงข่าวงานบอลประเพณีของช่องช่องหนึ่งมา
แล้วก็รวมพลคนหล่อจริง แบรี่หล่อมากคุณผู้ชม
เยอะมากในความหล่อความเหลาไม่รู้จะเลือกใครดีนะคะ
งานนี้นี่ศูนย์รวมคนหล่อค่ะ
ณเดชน์โป๊ปบอยเกรทเจมมานะจัดทัพเตรียมฟาดแข้ง
ก็แถลงข่าวกันไปแบบจัดเต็มค่ะงานนี้บอกเลยโอ๊ยตายตายนะคะ
พี่แบรี่เนี่ยหล่อกระชากหัวใจมากเลยค่ะ
แต่ที่หล่อโครงคงกระพันนะคะก็คง
ไม่แพ้รุ่นใหญ่อย่างพี่ป๋อนัทธวุฒินะคะลูกดกแล้วก็ยังหล่ออยู่นะจ๊ะ
ก็แอบบ่นเรื่องปีชงนะบอกว่าลูกช่วงนี้ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันเอ
แล้วก็ออดแอดหลายอาการนะช่วงนี้นะคะอากาศไม่ค่อยดีด้วย
ดูแลจนกว่าจะหายค่ะรวมไปถึงช็อตที่หลายต่อหลายคนแชร์กันมาเยอะเลยนะคะ
รูปพี่ป๋อแชะรูปคู่กันมานี่เลยกับคุณแอฟทักษะอ่อนแล้วก็น้องปีใหม่นะฮะ
ก็ย้อนไปถึงคราวที่เล่นละครด้วยกันนู้นหลายปีมาแล้วค่ะ
ป๋อก็บอกว่าส่งกำลังใจให้กับคุณแอฟสุดสตรองคนนี้ด้วยนะจ๊ะ

โดนกันทั้งบ้านเลยยกครัวเลยฮะยกครัวเลย
ทั้งภูเผาเอ พี่เลี้ยงเผา ผมเป็นคนเดียวที่ไม่เป็นไรเลย
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วแต่ว่าก็มาเจอฝุ่นอีกก็ต้องบอกว่าต้องดูแลตัวเอง
ออกข้างนอกก็ต้องพยายามปิดหน้ากากไว้อะไรอย่างนี้ครับเดี๋ยวก็จะลำบาก

ก็เป็นเหมือนกันนี่เป็นตุ๊ดเพราะว่าอากาศนะคะ
เหรอนั่นไงไม่น่ามือพี่เริ่มขึ้นมาแล้ว
ถึงแม้พี่จะมีเมียแล้วคิดถึงที่แอฟเขาก็เราก็ติดตามเรื่องราวเขาตลอดอะเนาะ
ก็จริงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
เพราะว่าทุกอย่างมันต้องผ่านไปได้ด้วยสติครับ

ใช่นะคะก็ต้องระวัดระวังกันด้วยนะคะ